บรรยากาศอิ่มบุญเช้านี้นะคะ
ซึ่งพุทธศาสนิกชนก็ได้ไปร่วมกันทำบุญที่
ลานคนเมืองสารวการกรุงเทพมหานคร

ติดตามพร้อมกันจากคุณวันทินีศรีเคน

รายงานจากที่ลานคนเมืองศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร

ในหนึ่งปีนะคะวันวิสาขบูชาจะเวียนมาบรรจบอีกหนึ่งครั้ง
ซึ่งพุทธศาสนิกชนก็ได้ถือโอกาสนี้ทำบุญตักบาท
ซึ่งที่ลานคนเมืองแห่งนี้นะคะก็ได้มีการเวียนเทียน
โดยรอบพระบรมศาลีลิกธาตุค่ะ
ซึ่งได้อันเชิญมาจากพระบรมมหาราชวังค่ะ
พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ได้นำพุทธศาสนิกชนเป็นจำนวนมาก
รวมทำบุญตักบาทพระสงฆ์หกสิบแปดรูป
เนื่องในวันวิสาขบูชาประจำปี สองพัน
ที่บริเวณลานคนเมืองสาราว่าการกรุงเทพมหานคร
เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า
และเพื่อสืบทอดวัฒนธรรมประเพณีเทศกาลวิสาขบูชาให้ยั่งยืน
โดยมีข้าราชการทหารตำรวจและพุทธศาสนิกชนชาวกรุงเทพมหานคร
รวมพิธีตักบาทกันเป็นจำนวนมาก
ตามความเชื่อนะคะก็เชื่อว่าการทำบุญตักบาท
เป็นประเพณีอย่างหนึ่งที่ชาวพุทธปฏิบัติกันมาอย่างยาวนาน
ซึ่งก็เชื่อว่าเป็นการสร้างกุศลและเป็นการให้ทานค่ะ
เชื่อว่าอันนี้ส่งของการทำบุญตักบาทในวันนี้นะครับ
มาแล้วเนี่ยเรามีอยู่มีกิน
ร่ำรวยแล้วก็มีทรัพย์สมบัติ

จัดงาน สัปดาห์พุทธศาสนาแล้วก็ได้อัญเชิญ
พระบรมศาลีริกฐาตุนะครับได้มาประดิษฐานแล้วก็จัดงาน
ถือว่าเป็นจุดใจกลางของ กรุงเทพมหานคร
ก็เลยมาร่วมตรงนี้ครับถือว่ายิ่งใหญ่ก็เลยมาร่วมตรงนี้ครับ
นอกจากนี้นะคะพุทธศาสนิกชนยังได้ร่วมฟังธรรม
แล้วก็ร่วมกันรักษาศีลไหว้พระตามวัดต่าง
แล้วก็สถานที่ที่หน่วยงานราชการจัดขึ้นอย่างเช่นที่นี่นะคะ
กรุงเทพมหานครก็ได้อันเชิญพระบรมศาลีริกฐาตุ
มาจากพระบรมมหาราชวังมาประดิษฐานที่บริเวณลานคนเมือง
ที่สาราว่าการกรุงเทพมหานครแห่งนี้กว่าหนึ่งสัปดาห์แล้วค่ะ
เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้สักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคล
พร้อมกับได้ร่วมกันเวียนเทียนโดยรอบพระบรมศาลีริกธาตุ
ตามความเชื่อก็คือไม่ได้ถือว่าแตกต่างจากการเวียนเทียนโดยรอบพระอุโบสถนะคะ
เนื่องจากพระบรมศาลีริกฐาตุเปรียบเสมือนสิ่งแทนพระพุทธเจ้า
เช่นเดียวกับพระประธานประจำพระอุโบสถค่ะ
ซึ่งหากพุทธศาสนิกชนนะคะยังไม่รู้ว่าจะไปเวียนเทียนที่ไหน
สามารถเดินทางมาที่นี่ได้จนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา
ซึ่งก็จะอัญเชิญพระบรมศาลีริกธาตุกลับไปประดิษฐานในพระอุโบสถ
วัดพระศรีรัตนศาสดาราม
ขณะเดียวกันนะคะนอกจากนี้ที่นี่ก็ยังมีกิจกรรมอีกมากมายที่น่าสนใจ
เช่นนิทัศกาลพุทธประวัติและการแสดงธรรม ธรรมบันเทิงนะคะ
แล้วก็การเสวนาธรรมการแสดงการเทศมหาชาติ
โดยในปีนี้ก็จัดกิจกรรมมุ่งให้พุทธศาสนิกชน
ได้น้อมนำหลักไตศิกขาคือศีลสมาธิปัญญา
มาเป็นแนวทางในการปฏิบัติตน
นอกจากนี้นะคะก็ยังเปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชนคนรุ่นใหม่ค่ะ
ได้นำพุทธธรรมไปใช้ประโยชน์และความสุขแก่ตนเอง
ซึ่งปีนี้ก็จะเห็นว่ามีชาวพุทธเดินทางมาร่วมในงานกันเป็นจำนวนมากค่ะ
ซึ่งในช่วงเวลาสิบนาฬิกาที่กำลังจะมาถึงนะคะ
จะเป็นพิธีเจริญพระพุทธมนตร์ค่ะ
ซึ่งพุทธศาสนิกชนท่านใดนะคะสนใจที่จะมาฟังธรรม
แล้วก็เวียนเทียนโดยรอบพระบรมศาลีลิกธาตุ

ย้ำกันอีกสักนิดนึงนะคะว่าที่นี่จะเปิดให้เข้าร่วมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา
แล้วก็เวียนเทียนได้จนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาค่ะ
กลับไปประดิษฐานในพระบรมมหาราชวังค่ะ
นิพนธ์ดอกคำค่ะถ่ายภาพ
วันทินีศรีเคนรายงานสดจากลานคนเมืองค่ะ